ปามไปดูประเด็นร้อนที่ต้องบอกว่าเป็นไวรัลเลยนะคะ
เพราะว่าในอินสตราแกรมของดาราสาวชาวไต้หวันคนนี้เนี่ย
พูดถึงประเทศไทย มีการติดภาพเป็นธงชาติไทยด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องแบบว่าเอาคลิปเป็นคลิปไฮไลท์ของเขาเลยด้วย
เพราะฉะนั้นคนก็ให้ความสนใจกันเยอะเลย
เธอเองก็ตระเวนออกสื่อในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นักแสดงสาวชาวไต้หวันอันหยูชิงนะคะ
ก็โพสต์ลงอินสตราแกรมจนต้องบอกว่าเป็นข่าวดังในไต้หวันค่ะ
เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เป็นหน้าปกของไฮไลท์นี้ก็จะติดเป็นรูปทงชาติไทยด้วย
คนเนี่ยแล้วก็ภาพข้อความและภาพจำนวนมากแปลออกมาคร่าวๆ
ก็คือว่าเธออ้างว่าเธอถูกตำรวจไทยไถเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
เพจหนีห่าวไต้หวันฉันมาแล้วแปลโพสต์ที่เธอแชร์ไว้ในอินสตาแกรม
รวมถึงที่เธอเดินสายให้สัมภาษณ์กับสื่อไต้หวัน ที่เล่าเรื่องราวที่เกิด ขึ้น ประมาณว่า 艺人 安于晴回想。
เมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาราวตีหนึ่งกว่า
เธอก็นั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนกลับโรงแรม
ถูกตำรวจตั้งด่านเรียกให้รถหยุดและขอค้นตัวค้นกระเป๋าและถามถึงวีซ่า
ก็คือวีซ่าที่ขอที่สนามบิน พอมาถึงไทยนะคะก็ขออนุญาตเข้าประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ฮะ
แต่ทางตำรวจไม่ยอมรับอ้างว่าต้องใช้วีซ่าจริงที่มีตราและพิมพ์เท่านั้น
คนในกลุ่มเธอก็เลยอัดคลิปตรงจุดนี้ไว้เป็นหลักฐานนะคะแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่บอกให้ลบคลิป
และทำเสียงดุดันใส่บังคับให้เธอพูดขอโทษซึ่งเธอก็อ้อนวอนและเธอบอกว่าทำแทบทุกอย่าง
พยายามพูดภาษาไทยขอโทษขอร้องยืดยื้ออยู่ราวสองชั่วโมง
สุดท้ายตำรวจเนี่ยพาเธอไปที่ลับตาคนโดยมีการหลบกล้องวงจรปิดหน้าสถานทูตจีนนะคะ
ซึ่งอันนี้เธอบอกสื่อนะคะแล้วเธอก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยในรถต้องจ่าย สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
ถึงจะยอมปล่อยสุดท้ายเธอยอมจ่ายแล้วตำรวจก็เรียกแท็กซี่ให้พาไปส่งโรงแรม
เธอบอกไว้ว่าจะไม่เหยียบเมืองไทยอีกแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่โอ้โห
มีคนพูดถึงกันเยอะเลยนะคะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะ
ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะโดยบอกว่านักแสดงสาวคนนี้เดินทางเข้าประเทศไทย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเดินทางออกเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา
มีการเช็คอินห้องพักโรงแรมย่านทองหล่อซึ่งโดยสารด้วยรถตู้อเนกประสงค์ไป
ตอนนี้กำลังประสานให้คนขับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะรวมถึงประสานที่พักตรวจสอบด้วย
นักแสดงสาวเข้าพักที่โรงแรมจริงหรือเปล่า
เบื้องต้นก็ติดต่อไปที่นักแสดงท่านนี้แล้วแต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับมานะคะ
ต้องมีการตรวจสอบอย่างรอบครอบค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แล้วก็บอกว่าถ้าหากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดจริงก็จะดำเนินการไม่ละเว้นค่ะ ที่เกี่ยวข้องเพื่อจะได้ ได้มีการติดต่อ ไปยังนักแสดงดังกล่าวนะครับโดย inbox เข้าไปใน Instagram แล้วก็ Facebook นะครับจากทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้
เพื่อที่จะได้ขอให้นักแสดงดังกล่าวได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ

แต่ยังยังคิดว่าอยากจะได้เพิ่มเติมขึ้นมา
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้กำชับไปยังท่านผบตรว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเร่งทำความจริงให้ปรากฏ
กับทางสื่อมวลชนและประชาชน
ถ้าหากพบมีการกระทำผิดนะครับ
ก็จะต้องโดนทั้งวินัยทั้งอาญาอย่างเคร่งครัด

มาดูปฏิกิริยาของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกันบ้าง
พลตำรวจโทษทิติแสงสว่าง
ท่านชี้แจงว่าสถานีตำรวจนะครับ
ที่ตั้งด่านตรวจค้นดาราสาวคนดังกล่าว
อยู่ในท้องที่ของสอนอห้วยขวางฮะ
โดยคืนวันเกิดเหตุนะครับสนห้วยขวาง
ตั้งด่านตรวจกวดขันช่วงปีใหม่จริงแหละ
ตรงหน้าสถานทูตจีนจริงแหละ
ไปเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีทั้งผู้ชายผู้หญิง
แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมพกบุหรี่ไฟฟ้า
ตำรวจจึงเข้าไปแจ้งว่าการพกบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าใช้ภาษาจีนครับ

แล้วอยู่ไหนฮะตำรวจหรอกหาไม่เจอ
อ้าวนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เลยสั่งการให้ท่านผู้กำกับการสอนอห้วยขวาง
ตรวจสอบข้อที่จริงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า มกราคมที่ผ่านมาสิ
แล้วติดตามหาคนขับรถแท็กซี่
ซึ่งน่าจะเป็นพยานปากสำคัญได้มาสอบปากคำ
รวมทั้งพยานที่โรงแรมที่พักของดาราสาวชาวไต้หวัน
เพื่อรวบรวมข้อมูลและรายละเอียดให้ชัดเจนฮะ
คุณผู้ชมครับการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ามันมีความผิด
ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ซึ่งห้ามขายหรือห้ามให้บริการบารากูบารากูไฟฟ้า
ซึ่งอันนี้รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วย
ซึ่งระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกแสนบาท

เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าก็ก็เอา

ไปดูถนนรัชดาพิเศษหน่อยคุณผู้ชมครับ
ช่วงตั้งแต่รัชดาซอย๓
ใกล้สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเนี่ย
ไปจนถึงแยกห้วยขวางต้นซอยประชาราชบำเพ็ญเนี่ย
ไปคุยกับชาวบ้านกับวินมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นดิ

ขณะนี้ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนจีนไปแล้ว

ห้วยขวางเนี่ยไปเดินชนไหล่นะกลางคืนกลางคืนนะ
คนจีนทั้งนั้นฮะ ขณะที่วินรถตุ๊ก
ที่วิ่งรับส่งลูกค้าจีนที่แยกห้วยขวาง

เมื่อก่อนเขาเคยเห็นเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบ

เป็นการมาแบบไม่ปกติเหรอไม่ปกติยังไงพี่ไหนพี่เล่าหน่อยฮะ ก็จะเห็น
ไม่ปกติอย่างไรพี่หน่อยพี่เล่าหน่อย
คนที่เขามาทำธุรกิจทำดีทำอะไรถูกต้องเนี่ย
คือดีเขาก็ให้เขาทำมาค้าขายดีไป
แต่ว่าถ้าคุณจะคิดจะเป็นใช้ ตำแหน่ง
หรือว่าข้าราชการมารีดมาขูดไถเขา
เราว่ามันไม่ใช่เราก็ไม่ชอบ
เอาละเรื่องนี้ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนกว่านี้